ตามติดหมอลำชื่อดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
บอกแบบนี้นะคะยุคนี้สมัยนี้ทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือ
กราบไหว้ทุกวันยิ่งไหว้ยิ่งปังยิ่งดังยิ่งรวย
อันนี้เรื่องจริงนะเห็นมาหลายคนแล้วต้องบอกแบบนี้นะคะ
บอสโจเนี่ยหัวหน้าวงเล่าให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะคะว่า
มีเรื่องชวนขนลุกแล้วก็เรื่องชวนขนลุกที่ทำให้ประสบความสำเร็จของวงด้วยนะคะ
คือก่อนที่จะทำการแสดงโชว์ในทุกครั้งค่ะสิ่งแรกเลยบอสโจบอกนะคะ
บอกกับเราค่ะขาดไม่ได้เลยก็คือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ คืออะไรจ๊ะ?
ไม่ได้มาเป็นองค์ไม่ได้ตั้งเป็นแค่แบบว่าตั้งอยู่หน้าเวทีหลังเวทีแบบนี้ค่ะ
มาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชมแบบคันรถแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งรถคันนี้นะคะทางบอสโจเขาเรียกว่ารถพระนี่
คือจะเดินทางไปด้วยนี่ไงเนี่ยเปิดมาเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพนะคะ
เปิดมาปุ๊บ ตกใจน้องรถเบ้นของเราตกนี่ เลขสวยมาก
พระเคลื่อนที่เลยนะพี่แจ๊ค อย่างนี้เลยเนอะ
เมื่อสักครู่ใครตาดีเห็นเลขไหมคะสองศูนย์ เห็นแต่แวบ
เดียวเองขอดูอีกทีได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะคะ
แต่ว่าเราไปเล่าเรื่องราวแบบชวนขนลุกดีกว่านะคะ
ซึ่งวันก่อนทีมข่าวของเราน้องรถเบนท์เนี่ยค่ะ
บุกไปเบื้องหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง

เปิดปุ๊บนะคะก็จุดทูปไหว้ขอพรองค์เทพเทวาที่อยู่ในรถตู้
เลขทะเบียนอย่างเนาะวาสนาผู้ใดเนาะสิได้เห็นอยู่บ่
ปฏิโท นอหนูขอไข่หกสองแปดเก้าอุดรธานีค่ะ

เพื่อเป็นการลำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ก่อนทำการแสดง
ให้ท่านช่วยคอยปกปักรักษาแล้วก็ให้การแสดงราบรื่นทุกอย่าง

และที่นี่ก็คือทุกวันพฤหัส
ทุกคนสมาชิกต้องมาไหว้พระ
แต่ว่าโดยปกติคือเขาจะไหว้ไหวไผ่ไหวมั่นอยู่แล้ว

แต่ว่าคือทุกวันพฤหัสก็คือวันวันเกิดผม
ครับแล้วก็เป็นวันดีวันครู
ครับก็เลยทุกคนสองทุ่มต้องไปไหว้พระอยู่หน้ารถตู้
ถือว่ารวบรวมสมาธิจิตใจ ครับ
ผมมองว่าในสิ่งที่ความสำเร็จอันนี้ก็มีส่วน
แต่ว่าสำคัญก็คือเราลงมือทำมากกว่า

เราเชื่อเชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เราศรัทธา นะคะ
ทะเบียนรถตู้ก็คือนหนูขอไข่หก๒
เมื่อสักครู่ตัวเลขที่พี่แจ๊กรีนบอกคือตัวเลขที่เปิดรถตู้มาปุ๊บ
แวบแรกเห็นก็คือ สองศูนย์สี่เก้า สองทุ่มสี่สิบเก้านาที
เปิดมาวันทูที่เปิดปุ๊บ
ดูพอเห็นไหมสองศูนย์สี่เก้าปฏิโทษปฏิถัง
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของแฟนคลับบอสโจนะคะ
ถึงตัวจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศอัมเซอร์ดัม
ก็ยังอุตส่าห์ส่งเสื้อกั๊กมาให้นี่โชว์ให้เราดูด้วย
ที่สำคัญมีน้ำหอมแบรนด์เนมมาให้พ่อโจถึงหลังเวที
ถึงได้ว่านะคะพ่อโจแบบฉีดปุ๊บใส่เสื้อกั๊กปุ๊บ

หล่อมากแล้วชื่อเสียงดังกระจอนกระจาย

เพลงฟังด้วยจ้าหมานเด้อพ่อแม่พี่น้อง

นี่คือเคล็ดลับความปังของคนดังในวงการบันเทิงนะ